ที่ผ่านมานั้นก็เป็นปีแห่งการสูญเสียบุคคลสำคัญนะครับ

ก็สูญเสียบุคคลทั้งเบื้องหน้า
แล้วก็เบื้องหลังไปหลายต่อหลายคนเช่นกัน
ซึ่งก็ทิ้งไว้แต่ผลงานคุณภาพ
รวมถึงความอาลัยที่ยังอยู่ในความทรงจำครับ
เริ่มจากวงการตลกที่ต้องสูญเสียน้ำตาให้กับการจากไปของดอนจมูกบาน
นักแสดงตลกอาวุโสวัย หกสิบเก้า ปี ที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
หลังต่อสู้มานานกว่า ห้า ปีเต็ม
ซึ่งหลังจากนั้นเพื่อนพ้องในวงการตลก
ก็ได้จัดโครงการอิ่มท้องอิ่มบุญ
เพื่อหาเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของตลกผู้ล่วงลับ
มาในวันที่ สิบแปด ตุลาคม
ตลกอาวุโสจรรย์เพชรเจริญหรืออาสีเทา
เสียชีวิตลงในวัย แปดสิบสี่ ปี
หลังต่อสู้กับโรคความดันโลหิตสูงและต่อมลูกหมากอักเสบ

ได้บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลจุลาลงกร
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักศึกษาแพทย์

ก็สูญเสียนักร้องคุณภาพเจ้าพ่อเพลงหวาน
สันติดวงสว่างหรือนายเจรผู้ทอง

หลังเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก
หมดสตินอนโคม่านานถึงสี่วัน
กลับไปในวันที่ สิบสาม เมษายน
นักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดังแดนจิตกร
เจ้าของผลงานเพลงครองใจมหาชน
อย่างมนรักต่อจวและหัวใจคิดฮอด
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูกและต่อมน้ำเหลือง
โดยหลังจากเสร็จสิ้นงานชาปนกิจ
ทางต้นสังกัดได้จัดคอนเสิร์ตให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชมฟรี
เพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
นักแต่งเพลงชั้นครูลบบุรีรัฐ

ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง

เสียชีวิตลงด้วยอาการปอดติดเชื้อในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ซึ่งถือเป็นการสูญเสียปูชนียบุคคล

ของนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานหลายคน

ต่างก็ร่วมไว้อาลัยให้กับการจากไปของบุคคลเบื้องหลัง

ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัยเพียง สามสิบเก้า ปี
ด้วยอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออก
ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนรอบข้าง

จากไปแบบไม่ทันตั้งตัว
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
นักแสดงอาวุโสมารสีณบางช้าง
ที่มีผลงานทั้งจอเงินและจอแก้ว
สายตาของผู้ชมมากว่าครึ่งสัตวรรษ
ก็เสียชีวิตลงในวัย แปดสิบสี่ ปี
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่

ด้วยอาการช็อกไม่รู้สึกตัว

คือการเสียชีวิตของพระเอกน้ำดีปทฤษฎี

เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ วัน
โดยต้องต่อสู้กับอาการแทรกซ้อนมากมาย

พยายามยื้อชีวิตอย่างสุดความสามารถ

ซึ่งเหตุการณ์สุดเศร้าในครั้งนี้
เพียงแต่จะมีทิ้งไว้แค่รอยน้ำตาเท่านั้น

แสนจะเรียบง่ายของพระเอกนิสัยดี
ที่ตั้งอยู่บนความพอเพียงมาโดยตลอด
รวมทั้งยังแผ่กระจายไปยังคนในครอบครัว

ถอดแบบความสมรรถะของผู้เป็นพ่อออกมาได้อย่างชัดเจน
โปรดติดตามตอนต่อไป